บางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะคะสองสามีภรรยาสามีเนี่ย
อายุแปดสิบเป็นวินรถจักรยานยนต์พันรยาเนี่ย
อายุเจ็ดสิบปีค่ะไปทะเลาะกับรปภรปภที่เฝ้าลานจอดรถ
ทะเลาะไปทะเลาะมามันรุนแรงขึ้นรุนแรงจนถึงขั้นกระทบกระทั่ง
และกระทบกระทั่งมันก็รุนแรงมากขึ้นจนถึงขั้นมีการแทงกันตาย
คนที่แทงคือภรรยานะที่อายุเจ็ดสิบปีเนี่ยยาย
คุณยายเลยนะใช้มีดปอกผลไม้แทงรอปภจนเสียชีวิตที่จุดนั้นเลยนะคะ
ให้คุณผู้ชมดูคลิปภาพช่วงเหตุการณ์หน่อยค่ะ

มาอย่าใส่กับของ

คลิปมีค่อนข้างยาวนะคะ
แต่มีการกระทบกระทั่งกันผลักอกผลักไหล่กัน
แล้วก็ลามมาจนถึงการใช้หมวกกันน็อกตี

และจุดสุดท้ายคือการแทงกันนะคะ

นางพยาวเสนารักษ์อายุเจ็ดสิบปี
และนายทันเสนารักษ์อายุแปดสิบปี
ไปก่อเหตุทะเลาะวิวาสกับนายสถานพร

จอดรถบริษัทแห่งหนึ่งในสมุทรปราการนะคะ
สรุปสุดท้ายนี้ก็คือมีการใช้มีดปอกผลไม้

บริเวณลิ้นปี่ของรอปภ.
รอปภเสียชีวิตในจุดเกิดเหตุเลยนะคะ
ส่วนสองตายายค่ะไม่ได้ไปไหน
ยืนรอมอบตัวกับตำรวจในจุดเกิดเหตุ

เล่าว่าจุดเริ่มต้นของการทะเลาะเนี่ย
มันมาจากสามีขี่วินอยู่ที่ปากซอย

หลังเกิดเหตุสามีก็เลยโทรมาหาตัวเอง

พอมาถึงจุดนี้จุดที่นัดกับสามีเนี่ยนะคะ

ก็เลยรีบจอดรถเอาเอกสารให้สามี
แต่ปรากฏว่ารอปภผู้เสียชีวิตเดินออกมาค่ะ
แล้วก็มาไล่ด้วยน้ำเสียงที่รุนแรง
ต่อว่าตัวเองพยายามบอกแล้ว
บอกว่าเอาเอกสารให้เขาแป๊บเดียว

จนเกิดมีปากเสียงกันขึ้น
แล้วก็รุนแรงถึงการทำร้ายร่างกายกัน

ปภลากไม้เข้ามาตียาย ตัวเองก็เลยคว้ามีดปอกผลไม้ที่พกมาเนี่ยกะว่าจะต่อสู้ป้องกันตัว ใช้มีดแทงไปตามลำตัวหลายครั้ง แต่ช่วงที่แทงเนี่ยไม่รู้ว่าไปโดนตรงไหนบ้าง ฟังเสียงยาย
ค่ะ ป้าก็สู้มันสู้มันไม่ได้ไงมันเตะมันเตะทั้งต่อย ไม้หน้าสามมาตีป้าเนี่ยไม่รู้ว่าตรงไหนไม่รู้มีเลือดแดงมาเนี่ย แล้วแล้วป้าก็ลุงไปช่วย
ลุงช่วยมันก็หันต่อยลุงไม่ลุงไม่รู้จะป้าไม่รู้จะทำยังไง
วิ่งมาเอามีดไอ้ผลไม้อันนี้น้อยนั่นน่ะที่ไปปาดนั้นน่ะ

ป้าทำอย่างนี้สองมือไม่รู้ว่าความโอโหเข้าหรือไม่เข้า

เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหา
พยาวค่ะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพกพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะ
ส่วนญาติของผู้เสียชีวิตทางตำรวจติดต่อไปแล้วนะคะ
ญาติจะเดินทางมาจากจังหวัดตากมารับศพผู้เสียชีวิตวันนี้ค่ะ